เซียนไก่ชนชื่อดังเขาฉายาเสียโก้ราชบุรี
ถูกมือปืนดักซุ่มยิงระยะเผาขนจนเสียชีวิตคารถเบนส์เลยนะฮะ
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าทางเข้าสนามชนไก่ดีอนันตชัย
ตำบลหน้าไม้ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
มีคนเข้าไปช่วยเหลือนายอภิชัยอุดมผลอายุ สี่สิบเอ็ด ปีหรือเสียโก้
เซียนไก่ชนชื่อดังจากจังหวัดราชบุรี
ไปส่งโรงพยาบาลแล้วก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงนะครับ
โดยเสียโก้ถูกยิงเข้าที่ชายโครงขวาหลายนัด
เข้าที่ใต้คางอีกหนึ่งนัดแล้วก็แขนขวาอีกหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมานะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรถเบ้นคันเกิดเหตุนะฮะซึ่งจอดเสียหลักอยู่ในป่าข้างทาง
เพราะว่ามีรอยถูกยิงเข้าที่กระจกฝั่งคนขับหลายรูเลย
ส่วนที่ประตูฝั่งคนนั่งข้างมีรอยกระสุนปืนทะลุออกมาหนึ่งรู
แล้วก็ถนนทางเข้าสนามไก่ชนเนี่ยนะครับ
ปลอกกระสุนพร้อมหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หลายปลอก
อกจากนี้ภายในรถยังพบเค้กวันเกิด
ที่เขียนหน้าเค้กว่าที่รัก
ซึ่งยังไม่ได้แกะหรือเป่าเลยนะคุณนะ

แต่ว่าทำไมถึงมีเค้กวันเกิด
เพราะว่าตัวของผู้ตายหรือว่าเสียโก้ราชบุรี
เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง

ทีนี้เพื่อนรุ่นน้องของผู้ตาย
ก่อนเกิดเหตุเสียโก้ได้เดินทางมา
สนามชนไก่แห่งนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงนะครับ
แล้วทีนี้คนที่สนามเต็มเลยคุณ
เป็นร้อยเป็นพันคนนะเขาบอกสนามใหญ่นะฮะ
แล้วก็มีคนมาชนไก่กันที่นี่เยอะเลยนะครับ
พอสนามปิดประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ทุกคนพากันกำลังจะเดินทางกลับบ้าน
ปรากฏว่าจังหวะที่ผู้ตายขึ้นรถ
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะครับ

เสียงปืนดังรัวอีกหลายนัดเลย

ส่วนนายนพดลซึ่งเป็นรุ่นน้องของผู้ตาย
ก็วิ่งไปดูที่รถของรุ่นพี่ก็คือเสียโก้
พบว่าถูกยิงอาการสาหัสก็เลยรีบพาตัวกันส่งโรงพยาบาลนะครับ
ล่าสุดนะฮะความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานหนึ่งลงพื้นที่สพลาดหลุมแก้ว
เพื่อตรวจสอบวิถีกระสุนปืนภายในรถเบนส์ที่เกิดเหตุ
เพราะว่าตอนนี้เอามาเก็บไว้เป็นของกลางที่โรงพักแล้วนะครับ
ขณะที่ทางภูมิกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
ได้เรียกประชุมชุดสืบสวนเร่งด่วนในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ว่ามือปืนรายนี้อาจจะตามเสียโก้มาจากจังหวัดราชบุรี
มาถึงปฐุมธานีที่สนามชนไก่แห่งนี้นะครับ
ส่วนสาเหตุไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะ
ทั้งเรื่องของชู้สาวหรือปัญหาส่วนตัว
หรือปัญหาซึ่งหน้าซึ่งเกิดขึ้นภายในสนามชนไก่ที่ปทุมธานีนี้นะครับ